อัปเดตข่าวสารบนในวงการโซเชียลกันนะคะ
ข่าวแรกเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่ต้องตามต่อ

หลังจากที่อาจารย์ภาษาไทยท่านหนึ่ง
เขาได้ไปช่วยเหลือสาวคนหนึ่งที่หวุดหวิดรอดหวุดหวิดจากการถูกข่มขืน
ที่เป็นแก๊งนักปั่นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะล่าสุด

ไปสอบถามอาจารย์ภาษาไทยถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้

นางปุณิการ่วมบัวนะคะอาจารย์สอนภาษาไทย
โรงเรียนสะดาวขันชัยกัมพลานนท์อนุสรจังหวัดสงขลา
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมนักปั่นจักรยานที่ช่วยเหลือหญิงสาวคนหนึ่ง
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นชายล่อลวงมาปล้นทรัพย์
แล้วก็พยายามจะข่มขืนบริเวณถนนเลียบชายแดนไทยมาเลเซีย
เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
เราเห็นในคลิปเราจำเสียงของอาจารย์ท่านนี้ได้

อย่าเชื่อใครง่ายอย่าไปกับใครง่ายนะลูกนะ

ก็ไปถามอาจารย์มานี่แหละค่ะ

เปิดเผยว่าตัวเองแล้วก็เพื่อนได้ออกไปปั่นจักรยาน

จากตัวเมืองสะดาวไปตามเส้นทางต่าง
จนไปถึงชายแดนไทยมาเล

ค่ะ คือ ขี่รถ

ค่ะเราก็หยุดจอดถามว่าเป็นอะไร

ด้วยหนูถูกจี้ถูกปล้น

เขาบอกว่าเขามากับคนที่จี้เขา
เล่าเขาไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะคือเขาบอกว่าเขามากันสี่คนแล้วถามว่ารู้จัก
เขาไหมเขาบอกว่าไม่รู้จักก็สักถามว่าไม่รู้จักแล้วเขามาได้ยังไง
เขาก็เบลอๆนะคะตอบไม่ค่อยได้
แต่รู้ว่าเขาก็เล่าว่าเขาถูกเอาเงินไป
สามพันเก้าร้อยโทรศัพท์สองเครื่อง

แล้วตอนนั้นอาจารย์ ตกใจหรือแปลกใจไหมครับ
ก็ตกใจแล้วก็สงสารเขาอะค่ะว่าเขา

แล้วก็ให้ไปรักษาอาการบาดเจ็บด้วย

ว่าสรุปแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงกันแน่
เพราะว่าถ้าจำกันได้คลิปที่นำเสนอไปเมื่อวาน

แล้วมาได้ยังไงไม่รู้จักกันแล้วมาได้ยังไง
น้องเขาก็บอกเขาจำไม่ได้
เขาบอกเขาลืมไปแล้วเขาจำไม่ได้ว่าอะไรยังไงแต่ก็มากับเขา
ใช่แล้วตอนไปแจ้งความก็ยังดูแบบอึกอักอักนะคะ
ยังพูดจาไม่ค่อยนั่นไม่ค่อยได้ใจความเท่าไห
ในเรื่องของเนื้อเรื่องตำรวจก็ต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อไป